คือมีคุณแม่ท่านหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเข็นรถขายก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
เขาก็มีลูกชายคนหนึ่งคอยช่วยเหลืออยู่
วันหนึ่งลูกชายก็มาช่วยเข็นตามปกติเลยครับ
ปรากฏลูกชายล้มตึงลงไป

มาดูตอนวินาทีเกิดเหตุนะคุณผู้ชมฮะเหตุ เกิด ใช่ครับ รูปร่างจะอ้วนหน่อยนะ นั่งข้างๆคุณแม่ครับ ดูนะฮะ เออเหมือนเขานวด คน นี้นะคนนี้นะ ใช่เนี่ย อ่า อุ๊ยจับหัวใจแล้วค่ะ
อกอะนวดหัวใจ เอาละเริ่มเอนแล้ว ล้มลงไปอย่างนั้นเลยอะ แล้วก็แน่นิ่งไปเลยครับ คุณแม่ก็พยายามเรียกแล้วอะยังมีขยับตัวอยู่นะทีแรก คุณแม่คงพยายามถามว่าลูกเป็นอะไรหรือเปล่า สักพักหนึ่งเขาเสียชีวิตนะครับ อุ๊ย อุ๊ย อืม ค่ะ อา
เหตุเกิดหน้าร้านทองปากซอยพระรามสองซอยหกสิบสองแขวงแสมดำเขตบางขุนเทียนในกรุงเทพนี่เอง

นี่ไงตอนที่เจ้าหน้าที่ไปช่วยปั๊มหัวใจพยายามยื้อชีวิตนะ
ใช่ครับพี่น้ำแข็งแต่ก็ยื้อไว้ไม่ได้ครับ

ผู้เสียชีวิตชื่อว่าคุณจิรวัตรเต็กจินดาอายุสี่สิบห้าปี
ส่วนคุณแม่ที่นั่งอยู่ข้างครับชื่อคุณแม่แน่งน้อยเต็กจินดาอายุเจ็ดสิบห้าปี
คุณแม่เนี่ยบอกว่า ลูกแม่เนี่ยเป็นโรคความดันเป็นเบาหวานแล้วก็ไขมันด้วย
ลูกก็ช่วยเข็นรถขายของออกมาตั้งร้านตามปกตินั่นแหละ
แต่เมื่อมาถึงที่ขายของเห็นลูกเนี่ยบอกเหนื่อย หายใจไม่ออกด้วย
แม่ก็เลยให้ลูกชายเนี่ยนั่งพักสักพักหมดสติไปเลยครับ
ช่วยชีวิตลูกชายไว้ไม่ได้ครับ
เหนื่อย แล้วก็หายใจไม่ทัน
ถามว่าเจ็บหน้าอกไหมเขาก็บอกว่าไม่แต่หายใจไม่ค่อยออก
ก็เลยหายาดมให้เขาพอหายาดมให้เขาให้ดม
แล้วก็เดี๋ยวเขาก็ล้มลงนอน
ตอนนั้นยังรู้สึกตัวบอกนุนตักแม่
เพราะว่านอนเนี่ยมันหายใจไม่ค่อยสะดวก

มันหนุนแล้วก็เดี๋ยว ก็แบบ
ไม่รู้สติเลย

เห็นรถขายของกันมาด้วยกันทุกวันทุกวันแบบนี้

แล้วที่สำคัญคือกล้องวงจรปิดจับนาที
แบบลมหายใจเฮือกสุดท้ายได้
แล้วมาเจอต่อหน้าต่อตาคุณแม่เลยนะครับ
คุณแม่ก็ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของลูกชายในครั้งนี้นะครับ
คุณแม่บอกว่าน่าจะมาจากโรคประจำตัวของลูกชายนี่แหละ

เป็นความดันด้วยเบาหวานด้วยไขมันด้วยนะครับ
หลังจากนี้เตรียมจัดพิธีกรรมทางศาสนาให้กับลูกชายต่อไปครับ